คุณผู้ชมดูเรื่องนี้หน่อยค่ะแหมขับรถไปจะไปส่งหมูที่ตลาดสดนะ
ผัวเมียคู่นี้ไปปรากฏว่ายางล้อหลังขวามันระเบิด

รถก็ติดยาวคนอื่นก็ตะโกนด่าไปหมดเลยนะคะ

พวกหมูที่บรรทุกมาน่ะมันกระจายเกลื่อนลงถนนหมดเลยค่ะ
มีรถขับมาคันหนึ่งนะคุณเจ้าหน้าที่กู้ภัยกำลังช่วยเหลือตรงนี้อยู่นะฮะรถคันหนึ่งนะ

คือมันไม่ได้อยู่บนถนนหรอกนะคะ

มีแต่ซากหมูแบบนี้เนื้อหมูแบบนี้นี่แหละค่ะ

ใครผ่านไปบ้างเนี่ยตรงด่วนบูรพาวิถี

ทางด่วนทางฝั่งขาเข้าชนบุรี
พื้นที่บางพลีน้อยที่บางบ่อสมุทรปราการเนี่ยนะ
รถบรรทุกเนื้อหมูเนี่ยยางล้อหลังฝั่งขวาระเบิด
แล้วที่เห็นว่าเนื้อหมูสดดูเทกระจาดอยู่ตรงถนนแบบนี้
คือรถเสียหลักพลิกคว่ำไงคะ ครับ
มันกินไปสองเลนเลยมั้งคุณสืบสกุล
ใช่สองเลนเลยนะฮะต้องปิดสองเลน

ใช่ค่ะเจ้าหน้าที่ก็ต้องเคลียร์เลย
แล้วก็เคลียร์ให้เลนซ้ายเปิดเลนได้หนึ่งเลนก่อน
เพื่อให้รถคันอื่นระบายรถไงได้วิ่งไปได้
ทีนี้สามีภรรยาที่ว่าเนี่ยคือนายอันกับนางวาสนา
เขาขับรถแล้วก็นั่งมาในรถ
ตัวสามีภรรยาเนี่ยไม่ได้รับบาดเจ็บนะ
แต่ตอนที่เจ้าหน้าที่น่ะกำลังเคลียร์
พวกหมูสดที่ตกอยู่บนถนนเนี่ย
กระบะมิซูน่ะโอ้ยรถกระจกลงแล้วตะโกนด่าสองที
โอ้โหคุณเขาคงโมโหเหมือนกันว่ารถติดเนี่ยจังหวะนี้
ฟังหน่อยค่ะ เฮ้ย เอ้า เขาด่าทำไมอะ รถติดมั้งครับ อ้าวจู่ๆขับมาก็ด่า
งงสิคะแบบนี้ เจ้าหน้าที่ก็เสียความรู้สึกเลยนะ
อยู่ก็มาตะโกนด่าเฮียเนี่ยนะฮะ
แล้วตัวของภรรยาเองก็บอกว่าก็เสียความรู้สึกเหมือนกัน
เกิดอุบัติเหตุแบบนี้ไหนจะค่าซ่อมรถ

เออไอ้ตรงนั้นมันหมูพี่
ต้องด่าไอ้หมูแล้วก็ขับผ่านไปไม่ใช่ไอ้เฮีย

ผมจะเอาหมูไปส่งตลาดสดที่ฉะเชิงเซาชนบุรี
แต่พอมาถึงตรงนี้นะยางหลังฝั่งขวามันระเบิดไง
รถก็เสียหลักแล้วก็พลิกคว่ำอะเนี่ย

เอาฟังหน่อยค่ะสามีภรรยาที่เจอเหตุนี้ค่ะ
ระเบิดมันก็เอาไม่อยู่เนาะ ตีกาเลย อุ้ยมาเลนไหนครับเนี่ย เลนกลางเหรอ เนี่ยไปเนี่ย นู่นเลย ตึ้มไปเลย ไม่ว่ายังมีคนแบบนี้อีกเหรอ อุบัติเหตุอย่างนี้ใครก็อยากให้เป็น เรามีแต่สงสารกัน เออ นี่แหละค่ะสามีภรรยาก็เปิดใจนะไม่มีใครอยากให้เกิดอุบัติเหตุแบบนี้นะคะ ใช่ค่ะ หมูก็เสียหายเป็นแสนเลยนะ ไปส่งตลาดเช้าเนี่ยไม่ทันแล้วคุณก็ต้องทิ้งนะคะ